คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บริเวณรอบพระบรมมหาราชวังกันหน่อยนะครับ
ตอนนี้ประชาชนครับยังคงเดินทางเข้าไปเพื่อไปเข้าคิวเข้าแถว
เพื่อรอเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนจะปิดให้เข้าแถวกันตอนเที่ยงคืนนะครับ
ซึ่งท้ายแถวไปอยู่ที่ราชดำเนินแล้วนะครับ
แต่ว่าก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้ดีกว่าเมื่อวานครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณนัทพรเทาตะกูรายงานจากหน้าโรงแรม
ประชาชนจากทั่วสารทิศนะคะยังคงเดินทางมาเพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในวันสุดท้ายที่ทางสำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนเข้ากราบค่ะ
โดยบริเวณแถวนะคะท้ายแถวที่จะมุ่งเข้าจุดคัดกรอง
ฝั่งโรงแรมรัตนโกศิลป์ขณะนี้นะคะ
ท้ายแถวยาวไปจนถึงบริเวณถนนราชดำเนินค่ะ
แต่ว่าการเคลื่อนแถวนั้นก็เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
โดยท้ายแถวของประชาชนที่กำลังต่อคิวเพื่อมุ่งหน้าผ่านจุดคัดกรอง
ฝั่งโรงแรมรัตนโกศิลป์ที่บริเวณถนนราชดำเนินนั้นนะคะ
สามารถเคลื่อนแถวไปได้อย่างต่อเนื่องในวันนี้ค่ะ
รวดเร็วกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ระบุว่าเป็นเพราะประชาชนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีค่ะ
ในการเคลื่อนแถวโดยไม่แซงคิวกัน
โดยประชาชนยังคงเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในวันสุดท้าย
อย่างเช่นนางอานกแปลงศรีชาวปฐุมธานีคนนี้ค่ะ
ที่บอกว่าวันนี้มารอเข้ากราบพระบรมศพเป็นครั้งที่หกสิบห้าแล้ว
และไม่ว่าจะต้องใช้เวลารอคอยนานแค่ไหนนะคะ
ก็ยังมุ่งมั่นที่จะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพให้ได้
เพื่อแสดงความจงรักภักดีค่ะ ไม่ไม่ไม่เคยประเมินค่ะคือตั้งใจมาก็ตอนไหนก็ได้ค่ะเพราะว่าจะมาทุกอาทิตย์อยู่แล้วค่ะอาทิตย์ละหนึ่งวันค่ะ ก็ คิดถึงพระองค์ท่านน่ะนะคะก็คือที่เรามาก็เพราะว่าเรา ตั้งใจจะมากราบเคารพพระองค์ท่านค่ะ ก็ รู้สึกดีทุกครั้งรู้สึกภาคภูมิใจที่ตัวเองได้มากราบพระองค์ท่าน
ขณะที่จิตอาสายังคงปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชนต่อเนื่องเช่นกันนะคะ
เช่นวัยรุ่นจิตอาสาทั้งเจ็ดคนกลุ่มนี้ค่ะ
ที่รู้จักกันผ่านเกมออนไลน์
แต่ละคนอยู่ต่างที่แต่ก็มีความตั้งใจเดียวกัน
ที่อยากจะแบ่งปันน้ำใจด้วยการแจกอาหารให้กับประชาชน
ที่มาต่อแถวเข้ากราบพระบรมศพ
ซึ่งครั้งนี้ค่ะพวกเขามาเป็นครั้งที่สี่แล้ว
โดยรอบนี้ก็นำน้ำเต้าหู้กว่า สองร้อยห้าสิบ ถุงมาแจกจ่าย
แม้บางคนนะคะจะยังไม่เคยเข้ากราบพระบรมศพเพราะไม่สะดวก
แต่ก็เลือกทำความดีในรูปแบบนี้ค่ะ
ซึ่งถือเป็นการปันน้ำใจนะคะ
ให้กับทุกคนที่มีหัวใจรักพ่อหลวงคนเดียวกัน

เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีโอกาสมาไหว้ตอนแรกเพราะเห็นคนเยอะ
เหมือนอยู่ตลอดทั้งปีผมก็เดี๋ยวเรียนด้วยเดี๋ยวทำงานด้วย

พอเห็นทราบว่าจะปิดก็เลยลองชวนเพื่อนนะครับ
เพื่อนนี่ผมก็รู้จักกันทางเกมแล้วก็เป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ
ก็บ้านเขาครับทำน้ำเต้าหู้ก็เลยให้เขาลองทำดู
แล้วก็มาเอามาแจกจ่ายดูครับผม

เราก็สามารถแบบหาเวลาว่างๆเนี่ยครับมาแจกน้ำแจกอะไรก็ได้
ก็ถือว่าเป็นการแสดงความรักต่อท่านได้เหมือนกันนะครับ
ส่วนข้อมูลจากกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
โดยพลตรีธานีฉุยฉายที่ปรึกษาแม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะ
ระบุว่าวันสุดท้ายที่ทางสำนักพระราชวัง
เปิดให้ประชาชนเข้ากราบพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในช่วงใกล้ปิดแถวช่วงเย็นไปจนถึงค่ำนะคะ
คาดว่าจะมีประชาชนจำนวนหนึ่งค่ะ
ที่เพิ่งตัดสินใจเดินทางออกมาจากบ้าน
เพราะอยากมีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาสำคัญ
ที่ได้เป็นคนไทยกลุ่มสุดท้ายนะคะ
ที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า

ที่บริเวณถนนราชดำเนินกลางขณะนี้นะคะ

แต่ก็ยังคงเคลื่อนตัวได้นะคะ
จะมีเพียงแค่บางช่วงบนถนนราชดำเนินกลางค่ะ

เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยของประชาชน
ที่ข้ามไปยังจุดคัดกรองฝั่งพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ

ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการเข้ากราบพระบรมศพ

ก่อติดรายงานบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ทราบ
ไปจนถึงประชาชนคนสุดท้าย

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะ
และไม่ว่าประชาชนคนสุดท้ายค่ะ
ที่ต่อแถวอยู่ตรงท้ายแถวนั้น
จะอยู่ตรงจุดใดที่เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะอำนวยความสะดวก
ให้ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ภายในพระบรมมหาราชวังกันทุกคนค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ
สำหรับผู้ที่ยังคงต้องการเดินทางมา
เพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพนะคะ
ว่าให้เผื่อเวลาสำหรับการเดินทางค่ะ

ก็ให้เตรียมพร้อมในเรื่องของสภาพร่างกาย

ที่จะพกยารักษาโรคติดตัวมาด้วยนะคะ
โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ

ทั้งนี้ก็เพื่อให้ท่านสามารถที่จะดูแลตัวเองได้เป็นเบื้องต้นค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะ
ณัฐพร เถาตะโกข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่ะ